คะทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดมุกดาหารหน่อยค่ะโจรแสบค่ะ
ต่อให้ดิจิทัลทรานฟอร์เมชั่นนะคะมันก็ไม่สนใจค่ะ
กล้องวงจรปิดติดทุกจุดก็เอาไปนะฮะ
ไปขโมยรถของคนที่เขาเช่าหอพักตรงเนี้ยอยู่คุณดูนะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยพฤติกรรมเป็นยังไง
วิธีการเป็นยังไงนะคะมาแล้วสองคนคู่หูคู่หาค่ะ
จอดรถพอเห็นว่าเอาล่ะปลอดคนใช่ไหม
สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะคนซ้อนท้าย ลงไปเลยค่ะ
เดินเข้าไปนะคะเข้าไปหน้าห้องพักที่มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
แล้วเข็นรถมอเตอร์ไซคันนั้นนะคะ ออกมาให้ห่างสักหน่อย
เพราะเดี๋ยวสตาร์ทตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะได้ยินเสียงใช่ไหม นะคะ ใช่ครับ
ออกมาแป๊บเดียวไม่มีกุญแจไม่ใช่ปัญหา
วิชาโจรค่ะวิชามานที่พกติดตัวมาเริ่มทำงาน
มาสักพักหนึ่งจอดแป๊บเดียวเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายค่ะ
มันเอาไปเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม มาสองมาสองคนรถหนึ่งคัน
แต่ตอนกลับมาหนึ่งกลับหนึ่งนะหนึ่งคันต่อหนึ่งคน
แล้วคุณเห็นไหมผู้ชายคนนั้นก็อยู่ในห้องพักตรงนั้นแหละค่ะ
ออกกำลังกายแต่ถามว่าโจรสนใจไหมไม่สนใจไม่แคร์เห็นไหม
เดียวเท่านั้นแหละค่ะครับสตาร์ทได้แล้วเห็นไหม
ไฟมอเตอร์ไซค์แว๊บแบบนั้นนะคะ ทีนี้เราไปสอบถามเจ้าของห้องพักเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าคุณอมตะชาธิพาอายุห้าสิบห้าปีบอกว่ารถที่หาย
เป็นของหญิงสาวอายุยี่สิบสามปีเธอมาเช่าห้องพักตรงจุดนี้แหละ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นเนเจ็ดหกห้าเก้ามุกดาหาร
เจ้าของรถบอกว่าเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนนะคะสักประมาณบ่ายสาม
มีผู้ชายสองคนอายุสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีเห็นจะได้
เคาะประตูห้องเธอเปิดออกไปคนร้ายบอกว่าโทษทีเคาะห้องผิดอย่างเดียวครับ
ลักษณะคือเหมือนมาดูลาดเหลาก่อนนะครับ
จากนั้นค่ะวันเดียวกันเลยสักประมาณช่วงเคารพธงชาติ สิบแปดนาฬิกา
ก็มีคนมาเคาะประตูอีกแล้วแต่เธอก็ไม่ได้เอกใจ
คิดว่าเพื่อนกลับมาจากทำงานแล้วมาเคาะประตูเรียกเพื่อให้เธอไปทำงาน
เธอก็เลยตะโกนบอกไปว่ากำลังแต่งตัวไปทำงาน
สักพักพอแต่งตัวเสร็จปุ๊บเพื่อนของเธอที่เพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ
ไม่เห็นรถจอดหน้าห้องก็เลยคิดว่าเธอไปทำงานแล้ว
แต่ก็เอกใจเอ๊ะไปทำงานแล้วทำไมประตูไม่ล็อก
เปิดประตูเข้าไปค่ะเพื่อนถามว่าเอ้าแล้วรถไปไหนอะ
นั่นแหละค่ะเพิ่งถึงบางอ้อเพิ่งรู้ว่ารถโดนขโมย
ก็เลยไปขอเจ้าของห้องพักเนี่ยดูกล้องวงจรปิด ดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ย้อนกลับไปดูเวลาสิบห้านาฬิกาค่ะ
เห็นคนร้ายสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาดูลาดเหล่า
ตามที่เธอบอกว่ามีคนมาทำทีว่าจะเคาะห้อง
อ้างบอกว่าเคาะห้องผิดตอนนั้นแหละนะคะ
และปรากฏว่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยนะคะ
เธอตัดสินใจนำคลิปที่เราได้เห็นพร้อมกัน
ไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ภาวนาขอให้เธอได้รถของเธอกลับคืนมาโดยเร็ววันนะคะ